เพราะอะไรรู้ไหมคะตอนนี้ภรรยาเขากำลังตั้งคาน

ใช่ที่สำคัญคือเขาเนี่ยได้เห็นหน้าของลูกในคันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ

เขาบอกว่าวินาทีที่ได้เห็นลูกในคัน

วินาทีที่ได้เห็นลูกในคันเนี่ยเขาบอกว่า
ความรู้สึกนี้มันพิเศษมาก
ที่ไม่เคยได้จากสิ่งไหนมาก่อนเลย
พร้อมกับอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยภรรยาแพ้หนักมาก
ตัวพี่ตะเองเนี่ยต้องเป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่าง

อยากได้อะไรก็ทำให้ก็อย่างว่านะคุณ
คนท้องอาจจะหงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้
ส่วนตัวพี่ตาเองก็แพ้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าอาการแพ้คือกินเยอะมาก
จนตอนนี้น้ำหนักตัวพุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
เพราะต้องดูแลภรรยาไปด้วยก็เลยไม่มีเวลาออกกำลังกาย
แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ตาบอกว่าขอทำหน้าที่ตรงนี้
ให้ดีที่สุดก่อนแล้วค่อยกลับมาฟิตร่างกายใหม่
ส่วนการเตรียมตัวเป็นคุณพ่อก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเบบีลูกของพี่ตะกับพี่บุ๋มเนี่ย
จะน่ารักขนาดไหนทั้งคุณพ่อคุณแม่สวยหล่อแบบนี้